ที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยครับเด็กทารกแรกเกิดคนหนึ่งถูกแม่ใจร้าย
ใส่ถุงดำไปทิ้งเอาไว้มดรุมกัด
เป็นแผลเป็นตุ่มทั้งตัวเลยนะฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
โชคดีที่พลเมืองดีเขาเข้าไปเจอไปเห็นก็ช่วยน้องออกมาได้นะครับ

ทิ้งเอาไว้ในกองขยะด้วย
ใกล้กับปากทางเข้าซอยศรีพัฒนาหนึ่ง
ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินครับนะฮะ
แล้วก็อุ้มเอาไว้รอเจ้าหน้าที่นะครับนะฮะที่ชาวบ้านอยู่ใกล้ที่จุดเกิดเหตุ
เขาก็เข้าไปช่วยนะฮะเจ้าที่ก็เร่งเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือทารกแรกเกิดรายนี้สายสดือยังคงติดอยู่ที่ตัวของเด็ก
ร่างกายมีรอยแดงเป็นจ้ำเป็นจ้ำเพราะอะไร
มดกัดทั้งตัวคุณผู้ชมนะฮะเด็กตัวเริ่มเขียวแล้ว
ถ้าเจอช้ากว่านี้เราไม่รู้ว่าน้องจะเป็นยังไงนะฮะตอนที่ไปเจอเนี่ยก็ช่วยกันประถมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนต่อไป
ไปถามคุณจิมรายุแก้วสว่างอายุสามสิบห้าปีพลเมืองดี
เขาบอกว่าเขาไปเจอเด็กทารกนะฮะขณะที่ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากห้องพัก
สังเกตเห็นเอ๊ะทำไมมีถุงดำมัดเอาไว้แต่ก้นถุงมันขาดแล้วดันเห็นขาเด็กโผล่ออกมาพอดี
ตอนแรกเฮ้ยตุ๊กตาหรือเปล่านะถูกเอาไปทิ้งหรือเปล่า
น่าเวทนามากกว่านั้นคือมดแดงรุมกัดทั้งตัวครับ
เด็กก็ทรมานแน่อยู่แล้วอะครับ
ชาวบ้านก็เลยช่วยกันจากนั้นก็แจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วย
เอามดออกอะไรออกโอ้ย เวทนาเหลือเกินนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าแม่ใจร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่น
ตั้งคันไม่พร้อมคลอดเสร็จปุ๊บ
แน่นอนเลี้ยงไม่ไหวที่บ้านไม่รู้ก็เลยเอาไปทิ้ง

คนอยากจะมีก็ไม่มีนะคนที่มีไม่พร้อมก็ทำแบบนี้นะครับ

ถ้ามีแล้วไม่พร้อมมีออกมาแล้วจริงนะครับ
มีมูลนิธิหลายมูลนิธินะครับที่เขาจะรับไปดูแลให้ก่อนนะครับ
ยังไงลองไปติดต่อขอคำแนะนำจากเขาดูนะครับ